ก็จะมีประชาชนไปกันอย่างคึกคัก

ที่จอดรถก็เต็มคนก็แน่น
แต่ว่าถ้าช่วงนี้หยุดแบบนี้เนี่ย
หลายคนบอกว่าจะพาคุณพ่อไปเที่ยวที่ไหนต่อดี

แนะนำค่ะให้จูงมือกันแล้วก็ไปที่ถนนราชดำเนิน

ต้องเตรียมโทรศัพท์มือถือเตรียมกล้องถ่ายรูปไปด้วย
ใช่ค่ะ ไปถ่ายความสวยงามของไฟ
ประดับประดาอยู่ตลอดทั้งเส้นทางได้เลยนะคะ

ไปพร้อมกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์กันเลยค่ะ
ตลอดสองข้างทางถนนราชดำเนิน
ส่องสว่างไปด้วยดวงไฟหยดน้ำนับล้านดวง

เฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
ทำให้ค่ำคืนของเมืองหลวงแห่งนี้
งดงามกว่าช่วงใดของปีค่ะ
สำหรับเส้นทางการเดินเที่ยวชมไฟเฉลิมพระเกียรติ
จะเริ่มตั้งแต่ถนนราชดำเนินใน
ยาวไปจนถึงถนนราชดำเนินกลาง
เรื่อยไปจนถึงบริเวณท้องสนามหลวง

และบริเวณโดยรอบพระราชวังสวนจิตรดา
นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งซุ้มไฟเฉลิมพระเกียรติรวม สามสิบเจ็ด ซุ้มค่ะ
และความพิเศษของปีนี้ก็คือการติดตั้งซุ้มโคมไฟรักในหลวงขึ้นเป็นครั้งแรก
ถือเป็นไฮไลท์ที่ทุกครอบครัวไม่ควรพลาดที่จะมาเก็บภาพความสวยงาม
ค่ะ ความสวยงามของแสงไฟระยิบระยับค่ะที่ส่องสว่างไปทั่วถนนราชดำเนิน
จะเปิดไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ

นั่นก็คือวันที่ ห้า สิบเอ็ด และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
แสงไฟเหล่านี้นะคะจะส่องสว่างไปทั่วทั้งคืน
ให้ประชาชนมาเก็บภาพความประทับใจค่ะ
เดินชมไฟจนอิ่มเอมแล้วได้เวลาเติมพลังค่ะ
คืนนี้ขอไปหาของอร่อยไม่ใกล้ไม่ไกลจากถนนราชดำเนิน
มากันที่คอมมูนิตี้มอร์สุดชิคของคนกรุงอย่างท่ามหาราช
เดินเข้ามาก็ได้สัมผัสถึงวิถีชุมชนบนเกาะรัตนโกศิลป์
กับบรรยากาศของอาคารพาณิชย์
ที่ถูกนำมาตกแต่งใหม่ในสไตล์ไทยโมเดิร์น
จนกลายเป็นสถานที่รวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นค่ะ

คืนนี้ขอฝากท้องกันที่ร้านเสวย ตั้งอยู่ที่ชั้นสองของท่ามหาราชค่ะ
เสวยมีเมนูอาหารไทยให้เลือกมากมาย
ค่ำคืนนี้ขอเลือกแกงส้มชะอมไข่กุ้งโดดเด่นที่เครื่องแกงเข้มข้น
เปี๊ยะเสวยสูตรเฉพาะที่มีเนื้อแป้งสีชมพู
ด้านในอัดแน่นด้วยเนื้อปูเนื้อหมูและเต้าหู้เหลืองค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลาเป็นอีกหนึ่งเมนูซิกเนเจอร์ที่ต้องสั่งนะคะ
เพราะร้านเสวยทอดปลาได้กรอบไม่อมน้ำมัน
ปิดท้ายกันที่เมนูไก่มะนาวสะโพกไก่หมักเครื่องเทศ
ชุบแป้งทอดกรอบทานคู่กับครีมซอสมะนาว
การันตีทุกเมนูอร่อยถูกปากทุกเพศทุกวัยค่ะ
ที่สำคัญนอกจากจะอิ่มท้อง ยังอิ่มใจไปกับบรรยากาศยามค่ำคืนของโค้งน้ำเจ้าพระยา
เสวยเปิดให้อิ่มอร่อยกันทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่มค่ะ
เดินย่ำยามค่ำคืนนี้บนเกาะรัตนโกศิลป์แม้จะใช้เวลาไม่นาน
แต่ต้องบอกว่าทุกสถานที่ก็ทำให้ทุกคนได้ประทับใจแบบสุขสุดๆไปเลยค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน